ติดตามเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะคะสำหรับคนร้ายค่ะซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของคุณแจ๊ด ค่ะ ที่ฆ่าคนงานบ้านแม่ยายของคุณแจ๊ดนะคะ
เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนก่อนนี้ค่ะเพื่อนบ้านทำร้ายลูกน้องของแม่ยายแจ๊ดชวนชื่นจนถึงแก่ความตายเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาแจ๊ดพร้อมกับภรรยาและทนายตั้มสิทธาได้เดินทางมาที่สน.มีนบุรีเพื่อเข้าแจ้งความโดยแจ๊ดยืนยันว่าผู้ตายเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ขับรถเฉี่ยวชนกันกับเพื่อนบ้านก่อนหน้านั้นแต่กลับต้องถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมจนเสียชีวิต
บอกว่าที่ผ่านมาเพื่อนบ้านเนี่ยมีนิสัยโมโหร้ายมักมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในบ้านเป็นประจำบางครั้งเนี่ยถึงขั้นตะโกนด่ามาที่บ้านของแม่ยายแจ๊ดด้วย
เจ้าตัวจึงวอนเจ้าหน้าที่ให้เร่งนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะตอนนี้รู้สึกมืดแปดด้านกลัวว่าคนในครอบครัวจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีแต่ผู้หญิงเด็กและคนสูงอายุค่ะ

ตอนนี้รู้สึกมืดแปดด้านกลัวว่าคนในครอบครัวจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าที่บ้านมีแต่ผู้หญิงเด็กและคนสูงอายุค่ะ
แจ๊ดชวนชื่นยังได้เล่าถึงเหตุการณ์ให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐฟังนะคะ
คู่กรณีเนี่ยไม่ใช่แค่เอากระถางต้นไม้ทุบคนงานในบ้านจนเสียชีวิตนะ
คือคนร้ายเนี่ยพยายามที่จะทุบทำลายและเผารถตู้ที่จอดอยู่หน้าบ้านอีกด้วยค่ะ
คนเสร็จแล้วนะ เขาก็มาทุบรถคันนั้นอะรถลูกอะ
แล้วมีป้าติ๋มกับพี่เลี้ยงอยู่ในนั้น ซึ่งเราก็บอกว่า แล้วป้าติ๋มก็บอกว่ามันทุบมันทุบ
แล้วก็บอกว่าออกมามึงออกมามึงออกมาคือเหมือนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอะนึกออกไหม
พอ ป้าติ๋มไม่ออกมันวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อเอาขวดน้ำมันจุดไฟแล้วเคลี้ยงใส่รถ
แล้วนางก็เลยวิ่งกระโดดมาข้างหลัง แล้วมันก็วิ่งกลับเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะไปเอาขวดใหม่มาเคลี้ยงอีก
คือยังไงก็จะให้ลงจากรถให้ได้คือมันเอาไม่ มันจะเอาหมดอะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ลูกฉันอยู่ในเหตุการณ์นั้นอะไรจะเกิดขึ้นอะ
นี่คือสิ่งที่คุณแจงแล้วก็คุณแจ๊ดเนี่ยเขากังวลนะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีแต่ผู้หญิงมีแต่เด็ก
แล้วก็มีคนสูงอายุอยู่ด้วยนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนในครอบครัวจะทำอย่างไรนะคะ
ในขณะที่มีรายงานเข้ามานะคะว่าคนร้ายเนี่ยมีส่วนเกี่ยวพันกับคดียาเสพติด
คือเคยมีส่วนเกี่ยวพันกับคดียาเสพติดด้วยซึ่งสอดคล้องกับคุณแจ๊ดที่เคยบอกเอาไว้นะคะว่า
คนร้ายเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยาด้วยทางด้านแม่ของผู้ต้องหาเองเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยสองบ้านนี้มีปัญหากันมายาวนานแล้วมีปัญหากันที่ก่อนแจงกับแจ๊ดเขาจะแต่งงานกันอีก
แต่มันรุนแรงถึงขั้นที่ต้องฆ่ากันเลยเหรอ ตอนนี้ตำรวจก็กำลังจะออกหมายจับนะคะ
คุณแจ๊ดเองเนี่ยก็วอนเลยนะวอนทุกคนเลยว่าเป็นหูเป็นตาช่วยเหลือหน่อย
อยากจะให้คนร้ายมารับผิดโดยเร็วที่สุดด้วยค่ะ
คือจากที่คุณตั้มนะคะทนายเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้เขาบอกว่า
จริงแล้วคนร้ายเนี่ยไม่ได้ฆ่าที่หน้าบ้านคุณแจ๊ดนะ
แต่ฆ่าที่หน้าบ้านตัวเองแล้วลากศพมาไว้ที่หน้าบ้านคุณแจ๊ด
คือโหดร้ายมากคือมันต้องโมโหอะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะก็ใจเย็นนะคะ
ถ้ามีปัญหาอะไรกันกับเรื่องข้างบ้านแบบนี้เนาะ